ปิดท้ายมาดูกันหน่อยนะครับว่าในปีหน้าปี สองพันห้าร้อย
ธุรกิจไหนเป็นดาวเด่นและดาวร่วงกันบ้างครับ
มาเริ่มดูกันก่อนนะครับทางด้านของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็
รายงานผลสำรวจนะครับเรื่องของธุรกิจดาวเด่นในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อย
โดยจัดอันดับให้ธุรกิจการให้บริการเทคโนโลยีการสื่อสารและอุปกรณ์
เป็นธุรกิจดาวเด่นอันดับที่หนึ่งครับ
จากสังคมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสังคมเมือง
แล้วก็ส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐานด้านอินเทอร์เน็ต

รองลงมาก็คือเป็นธุรกิจบริการทางการแพทย์และความงาม
ส่วนอันดับสุดท้ายก็เป็นธุรกิจก่อสร้างและก็เสริมสวยครับ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นางสาวนีไทยรุ่งโรจน์มองว่า
ปัจจัยสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจคือการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีอัตราการขยายตัวที่ร้อยละ สี่จุด
ส่งผลให้ประชาชนมีโอกาสที่มีรายได้สูงขึ้น
การลงทุนภาครัฐยังคงขยายตัวต่อเนื่อง
การส่งออกขยายตัวตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศคู่ค้า
และกำลังซื้อของประชาชนฐานรากที่มีเพิ่มมากขึ้น

รวมถึงนโยบายในการส่งเสริมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของรัฐบาล
ส่วน สิบ อันดับธุรกิจดาวร่วงในปี
พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี

รวมถึงปัญหาจากกำลังซื้อและการเคลื่อนย้ายฐานการผลิต
นั่นก็คือธุรกิจหัตถกรรม ธุรกิจด้านการผลิตเหมืองแร่
แล้วก็สิ่งพิมพ์ นิตยสาร และวารสารเป็นต้นค่ะ